คุณผู้ชมไปดูข้อความในกระดาษที่เจ้าโจรเขายื่นให้
เขียนในกระดาษบอกว่าอย่าส่งเสียงดัง
ทองเป็นของร้านชีวิตเป็นของคุณ
คือโจรคนนี้นะสมบัติสำนวนด้วย

ใช่ค่ะคือก่อเหตุที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
คุณผู้ชมดูอันนี้เป็นคุณโจรต้องเรียกคุณโจรไหมเนี่ยสุภาพขนาดนี้

เดินเข้ามาในห้างทองเยาวราชสาขาหนองชากที่บ้านบึงชนบุรี
ก็ดูทรงแล้วอายุน่าจะสักไม่เกินสามสิบอะคุณสืบสกุล
ผอมสูงทั้ง๑๗๐เซนติเมตรใส่แก๊ปหมวกแก๊ปขาว
เข้ามาเสร็จก็หันซ้ายหันขวาก่อน
ใช่ค่ะนี่เขามาเมื่อเย็นเมื่อวานนะ
พอยื่นกระดาษส่งให้กับเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านคือนายนัทธวุฒิสิริรัตนกุญชัย
และไอ้ข้อความอย่างที่ดิฉันบอกเมื่อสักครู่นี้
อย่าส่งเสียงดังเอาทองเงินสดใส่ถุง
ทองเป็นของร้านชีวิตเป็นของคุณไม่จำเป็นต้องฆ่ากัน
เจ้าของร้านทองก็เลยเอ๊ะฉันต้องเลือกอะไรดีวะ
ก็ชีวิตเป็นของเขาเขาก็เลยต้องเลือกเอาทองให้ไง
แล้วดูสิคะคือถุงพลาสติกที่เขายื่นไปให้ด้วยเห็นไหม
เจ้าของร้านก็ต้องเอานั่นใส่ถุงพลาสติก
แต่ส่วนจดหมายเมื่อกี้ก็ยังไว้อยู่นะ
ก็ยังวางไว้อยู่ฮะให้เจ้าของร้านเอาไว้ดูเจ็บใจเล่น
เออพอเอาสร้อยทองรูปภัณฑ์จากถาดโชว์ใส่ถุงให้คนร้าย
คนร้ายก็วิ่งไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่หนีออกไปหลังร้าน
แต่ว่าเดี๋ยวอีกนิดหนึ่งนะคุณก่อนคนร้ายจะไปนะครับ
คนร้ายบอกว่าขอโทษนะครับผมมีความจำเป็น
ให้ผมหนีไปก่อนนะครับแล้วค่อยแจ้งตำรวจ
นี่แหละ อ่านต่อไม่ถูกแล้วอะ
เจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าสร้อยทองที่คนร้ายเอาไปเนี่ย
น้ำหนักรวม สิบสี่ บาทค่ะคุณผู้ชม
สร้อยคอหนักห้าบาทเส้นหนึ่งหนักสี่บาทเส้นหนึ่ง
หนักสามบาทอีกเส้นหนึ่งแล้วก็มีข้อมือหนึ่งบาทอีกสองเส้น
อย่างที่เจ้าของร้านเขาก็เล่าให้กับเจ้าหน้าที่ฟังนะ
บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุคนร้ายเขาเหมือนกับเดินผ่านหน้าร้าน

ตอนแรกก็ทำทีเหมือนกับจะเอาทองมาขาย
แล้วก็บอกว่าเออทองอยู่ที่รถเดี๋ยวไปหยิบก่อนแป๊บนึง
พอผ่านไปสักสิบนาทีก็เลยเข้ามาก่อเหตุแบบนี้อีกนะคะ
ทีนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรบ้านบึง
ก็ร่วมกับตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
เร่งหาหลักฐานไปดูพยานต่างเพิ่มเติม
เพื่อที่จะติดตามตัวคนร้าย
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีเบาะแส
เมื่อกี้อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย
เดี๋ยวเราให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วยคุณผู้ชม
อันนี้โทรไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ

นี่คือที่ห้างทองเยาวราชสาขาหนองชาก
ที่จังหวัดชนบุรีนะคะ